คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสุราชธานีนะคะ
ชื่อว่าน้องแพรวาอายุเจ็ดขวบ
ญาติญาติบอกว่าแปลกมากอยู่ดีก็มีเลือดไหลออกมา
ตามส่วนต่างของร่างกายเช่นที่ดวงตา

แม่ของน้องก็คือนางสาวพิมพการอายุยี่สิบ
บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกก็เป็นเด็กร่าเริง

เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเลือดออกจากจมูก

คุณหมอบอกว่าสงสัยเป็นโรคฤทธิ์สีดวงจมูกละมั้ง

แต่พอตกดึกแปดเมษายนมีอาการเลือดออกจมูก
ตาหูผิวหนังร่างกาย
แต่ไม่ได้เจ็บนะคะที่เลือดออกไม่เจ็บนะคะ

คือผลเลือดของน้องปกติ
คุณหมอที่โรงพยาบาลก็ให้วิตามินมากิน
เพราะมันไม่มีอาการที่มันอย่างอื่นผิดปกติ
คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นโรคเหงื่อออกเป็นเลือด

เดี๋ยวจะให้ตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ใช่ค่ะ
คือก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่า
เมษายนพาน้องแพรวาไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลข้างเคียงหรือเปล่านะฮะ
จมูกขอบปาก
พอกลางคืนมาออกตาออกหู
แล้วพอเช้าของอีกวันหนึ่ง
ก็คือตามตรงอื่นตามมาด้วย
ใช่ค่ะแต่น้องไม่มีแผล
เจ็บไหมตอนออกเจ็บค่ะ

ระหว่างที่นักข่าวเราไปสัมภาษณ์คุณแม่เนี่ย
น้องมีเลือดออกที่ฝ่ามือนะฮะ

เช็ดไปแล้ว ไม่มีแผล
ค่ะแล้วน้องเขาไม่ได้เจ็บนะคะที่มี เลือดออกอะ ใช่